ก็ชุบตัดย่าอยู่ริมถนน
ไปเห็นว่ามันมีถังเป็นแบบถังใหญ่เลย

มันมีกลิ่นด้วยนะเออแปลกมีกลิ่นด้วย

เนี่ยถังนี้ แล้วเป็นศพที่จะต้องค้นหากันว่า
ใครฆ่าเธอผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิงครับ
ถังนี้ขนาดสองร้อยลิตรเจ้าหน้าที่ช่วยกันลากขึ้นมาจากเหวลึกเลย
มาไว้บนริมถนนครับบนเขาศกรอยต่อระหว่างจังหวัดพังงาสุราษฎร์ธานี
พอเปิดออกมาศพผู้หญิงสภาพก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วครับ
ขึ้นอืดแล้วย้อมผมสีทอง มีร่องรอยคล้ายกับถูกทำร้ายด้วยของแข็งหลายจุดตามตัวเลย
ร่างของผู้หญิงเนี่ยใส่เสื้อกีฬาสกรีนด้านหลังว่าเลขหกสิบ
แล้วก็มีของใช้ส่วนตัวยัดอยู่ในถังด้วยมีอาหารแห้งมีกระเป๋าเครื่องสำอาง
และมีบัตรประจำตัวประชาชน ชื่อว่านางสาวสุภัตรายอดแก้วอายุ สามสิบ ปี
เป็นชาวอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราธานี คนที่เจอถังคนแรกเนี่ย
ชื่อนายเมฆสุวรรณสุวรรณสุพรรณโมกครับเป็นลูกจ้างหมวดการทางคุระบุรีแขวงพังงา
พี่เมฆสุวรรณเขาบอกว่าเขากับเพื่อนร่วมงานเนี่ยมาตัดย่าแล้วก็ทำความสะอาดป้ายสัญญาณริมทางบนเขาศก
ตอนมาถึงจุดนี้ตอนแรกกลิ่นมาก่อนนะโชยมาเลยตามลมขึ้นมา
มองลงไปในเหวเห็นถังพลาสติกขนาดใหญ่แต่มันปิดฝาไว้มิดชิดเลย
แต่พี่เขาน่าจะดูข่าวเยอะเห็นว่าถังมาแบบนี้กลิ่นมาแบบนี้
ข้างในอาจจะมีอะไรอาจจะเป็นอะไรตายหรือไม่ก็เป็นศพคนแน่นอน
พี่ก็ไต่ลงไปเลยฮะไต่ลงเหวไปดูแล้วก็เป็นดังนั้นจริง
แต่เขาไม่รู้ว่าศพที่เห็นเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เพราะว่าอย่างที่บอกคือสภาพศพเปลี่ยนไปเยอะแล้วครับ
เขาโทรแจ้งตำรวจสภกระปงจังหวัดพังงาทันทีเลยครับ
เพราะแถวนี้ นะเคยมีอะไรหลายหลายครั้งหลายทีนะ แต่ก็ต้องลงไปดูอะ สงสัยนะเพราะเขาเขาพันผ้าไว้ตั้งแต่หน้าผากลงไปถึงคอ
แต่ชุดเป็นชุดกีฬา ครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ส่วนผลชนสูตรของแพทย์ครับคุณผู้ชมคือต่อให้มีร่องรอยที่ถูกทำร้ายด้วยของแข็งหลายจุดเนี่ย
แต่แพทย์บอกว่าไม่เจอแผลที่จะทำให้ถึงแก่ชีวิต
แต่ผู้หญิงคนนี้น่าจะเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจครับ
ตำรวจคาดว่าผู้ตายน่าจะโดนทำร้ายมาจากที่อื่นแล้วถูกนำมายัดใส่ถังโดยที่ยังไม่ตายด้วยนะ
โอ้โห ถ้าแบบนี้โหดเลยครับ แล้วก็นำมาทิ้งอำพรางในเหวบนเขาศก โหด ฮะ
เบื้องต้นประสานกับสภ.เคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อให้ญาติเนี่ยมาตรวจสอบ
แล้วก็สอบสวนหาตัวผู้ก่อเหตุต่อไปครับ